อัปเดตคดีพี่ลูกตาลชะลมจิตกันต่อนะคะ

ถูกคู่กรณีค่ะบุกไปทวงหนี้กันถึงหน้าฟิตเน็ต
เป็นข่าวคึกโครมค่ะทวงหนี้นะคะหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ
วันนี้นะคะพี่ตานนะคะก็ไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
เพื่อฟ้องคู่กรณีพรบทวงหนี้หมินประมาทโดยการโฆษณา
โดยพี่ลูกตาลบอกว่าข่าวมันออกไปเนี่ยพี่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าคนเนี่ยยกเลิกสัญญานะคะฟิตเน็ตมากมายค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็เล็งจะฟ้องคดีแพ่งค่ะ
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมด สิบ ล้านบาทด้วยกันไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
คดีแพ่งเราก็จะมีการฟ้องต่อจากนี้ไปน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ
ก็จะเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายอีกคดีหนึ่ง

เราเป็นหนี้เราไม่ได้โกงหนี้

เราก็เลยต้องมาใช้ดำเนินการทางศาลเอาค่ะ
หลังจากที่ลูกตาลแถลงข่าวไปแล้วก็ได้ออกรายการทีวีไปสักระยะหนึ่งนะคะ
เขาก็มีการมีก็ติดต่อมาประมาณอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าคุณเดินหน้ามาขนาดนี้แล้วเราเสียหายเยอะขนาดนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอพึ่งกระบวนการทางศาลจะดีกว่าค่ะ
นะคะซึ่งหลายคนถามเอ้าพี่แจ๊กกะลินแล้วเจอคู่กรณีหรือยัง
ยังไม่เจอนะคะจะเจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนู่นเลย
ถูกต้องเดี๋ยวรอเจรจากันอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม